มีคำสั่งปิดด่านชายแดนไทยพม่าชั่วคราวนะครับ

คุณผู้ชมก็คือมีโรคปากเท้าเปื่อยระบาด
พื้นที่อำเภอแม่สอดซึ่งเป็นตลาด
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั้นซบเซาอย่างมากครับ
หลังจากที่กรมประสุทธิ์และสำนักระบาดวิทยา
ให้เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดที่มีแนวเขตติดกับประเทศไทย
เช่น จังหวัดตาก จังหวัดเชียงราย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
และจังหวัดกาญจนบุรีห้ามนำโคกระบือเข้าสู่ประเทศไทย
เนื่องจากประสุทธิ์ในหลายพื้นที่พบเกิดการระบาดของโรคปากเท้าเปื่อย

ซึ่งก็ทะลักเข้าผ่านชายแดนไทยพม่า

คำสั่งดังกล่าวนั้นส่งผลให้ตลาดค้าโคกระบือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ

โคกระบือลดลงราคาก็ลดลงตามไปด้วย

จากที่เคยมีโคกระบือเข้าสู่ตลาดวันละประมาณ ห้าพัน ตัว
ในช่วงนี้นะครับหลังจากมีข่าวการระบาดเกิดขึ้นเนี่ย
โคเหลือไม่ถึงห้าสิบตัว
กระบือประมาณ แปดสิบ ตัวเท่านั้นที่เข้าสู่ตลาด

เพราะว่าทางกรมปศุสัตว์นั้นคุมเข้ม
หวั่นและกังวลนะครับว่าจะเกิดปัญหาการระบาดหนักกว่าเก่า
นอกจากนี้การค้าโคกระบือปีนี้ค่อนข้างจะซบเซา
เพราะว่าพ่อค้าชาวจีนไม่ไปซื้อโคจากอำเภอแม่สอด
ซึ่งจากเดิมจะมีออเดอร์สั่งโคปีหนึ่งนับแสนตัวขึ้นไปนะครับ
ก็เป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขกันต่อไปสำหรับในเรื่องนี้นะครับ